คืนนี้ช่วงเย็นเย็นค่ำเชื่อเลยว่าทุกคนต้องรวมตัวกันอยู่ที่ใดที่หนึ่ง
คือมันลุ้นตัวโก่งจริงคุณผู้ชม
มิ้นท์อยู่กับพีชชี่แล้วก็แกงโตกีฬาที่สตูของเรา

คือกระโดดแบบสุดตัวจริงเพราะว่าคือมันครึ่งหลังแล้วอะ
แล้วก็ค่อนไปทางท้ายเกมแล้ว
เราก็ลุ้นลุ้นว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่สุดท้ายเนี่ย

คือเป็นการเรียกศรัทธาของแฟนบอลกลับคืนมา
คุณผู้ชมเราอยากให้คุณผู้ชมส่งไลน์เข้ามาคุยกัน

คือชัยชนะเมื่อวานนี้ที่มีต่อบาเรนนะ
ถึงแม้เป็นหนึ่งศูนย์แต่ว่ามันเรียกศรัทธากลับคืนมาได้
เพราะว่าแมทก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าโอ้โห
คือคนคนเอ่อ คือคนไทยเสียใจ

เสียใจด้วยแล้วก็รู้สึกว่าผิดหวัง
ใช้คำว่าผิดหวังเลยกับฟอร์มของทีมชาติไทย
แต่ว่าพอมาแมชนี้เนี่ยโอ้โหทุกคนแบบพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า

ยังไงว่าเอาทีมชาติไทยชนะเป็นแล้วอย่างนี้
คนโพสต์ในโซเชียลเยอะเอ๊ะขนาดนี้นี่เปลี่ยนแค่กุญสือนะ

นะฮะตอนแรกเนี่ยนะก็แพ้มา

คนรออยู่ว่าเมื่อไหร่บอลจะเข้าเท้าเจชนะทิพย์

แมทนี้เราเราได้เฮทั้งประเทศครับ
เราชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์

ทุกคนเล่นดีมากเมื่อวานนะฮะ

เล่นเต็มที่ถึงแม้ว่าเราจะโดนใบเหลือง
โดนใบเหลืองครบทุกคนเลยนะ
บางคนบอกว่าแหมอยากจะเซ็นเซย่าดูทรงผมเขา

ก็ตั้งแต่ไปเล่นหลีกญี่ปุ่นมาเขาก็แบบเฟี้ยวฟ้าวขึ้นเยอะ นะ
เจก็ยิงเข้าไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะฮะแน่นอนครับ
ทำให้ทีมชาติไทยนั้นมีโอกาสที่จะเข้ารอบมากขึ้นนะครับ

ใช่เพราะว่าหลายคนจับตาที่โค้ชโตยเลยว่า
โอ้โหเข้ามาคุมปุ๊บเอ้าชนะเลย
นี่ฮะนายสิริศักดิ์ยอดญาติไทยนะฮะ
กุญสือจำเป็นที่ต้องเข้ามารับหน้าที่เฮสโค้ดแทน

ซึ่งโดนเด้งไปหลังจากเกมที่แล้วจบไปที่แพ้อินเดียไปเนี่ย
เขาบอกว่าขอบคุณแฟนฟุตบอลทุกคนขอบคุณสมาคมฟุตบอลที่ให้โอกาส
ซึ่งก่อนเกมที่จะมีการเตะกับบาเรนเนี่ยก็มีการพูดคุยกันเสมอนะ
บอกว่าสิ่งสำคัญก็คือความมีวินัยในเกม
ถ้าเรารับแน่นเราก็สามารถทำเกมลุกได้หลากหลาย
และสิ่งที่เกิดขึ้นเราก็ทำได้ตามที่ซ้อม
ด้วยความทุ่มเทแล้วก็มีวินัยของนักกีฬานะครับ
สำหรับเกมต่อไปทีมชาติไทยจะไปพบกับสหรัฐอารับเอมิเรตนะครับ

ถ้าทีมชาติไทยชนะซึ่งเราหวังอย่างนั้น

ตอนนี้อารับเอมิเรตเนี่ยเพิ่งชนะอินเดียไปตอนนี้นำอยู่
ใช่ถ้าเราชนะเราจะเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายทันที
แต่ถ้าเราเสมอหรือแพ้เราก็มีลุ้นในการเข้ารอบต่อไป
ด้วยการเป็นอันดับที่สามที่ดีที่สุดนะครับ

แล้วเขาบอกว่าแหมคนที่ดีใจที่สุดน่าจะเป็นคนนี้แหละ
ผลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
เพราะว่านัดแรกที่เราแพ้อินเดียไปเนี่ย

เขาบอกว่าเรียกร้องให้พลตำรวจเอกสมยศลาออก
แล้วคนลงชื่อไปเกือบ สองพันห้าร้อย คนแล้วอะค่ะ

แล้วถ้าแมทที่เมื่อวานแพ้อีก
น่าจะมีคนลงชื่อร่วมแคมเปญนี้อีก
แต่ว่าเมื่อวานนี้เราชนะแน่นอน
อาจจะทำให้กระแสกดดันน่าจะน้อยลง

เราจะสามารถเรียกฟอร์มกลับมาได้แบบ

ใช่จริงเราควรได้สองศูนย์นะคุณผู้ชม